หลังจากที่ระเบียงอาคารพาณิชย์ สิบสอง คูหา
ถล่มลงมานะคะที่หลังตลาดประชานิเวศหนึ่ง
วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่ค่ะ
เพื่อเปิดให้ผู้เช่าผู้เช่าช่วงอาคารดังกล่าว

แต่ว่าหลังจากนี้นะคะก็ต้องมีการทุบอาคาร
มีการลื้อถอนโครงสร้างของอาคารด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครใช้รถแบ็คโฮสองคัน
ตักแล้วก็ไปเกลี่ยเศษซากกันศาสตร์และระเบียงปูน

ก็เปิดให้ผู้เช่าได้เข้าไปขนย้ายทรัพย์สิน
ออกจากตัวอาคารทั้ง สิบสอง คูหา
ส่วนรถยนต์ที่เสียหายไปเจ็ดคัน
เคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุทั้งหมดแล้ว

เข้าตรวจสอบอาคารที่เกิดเหตุค่ะ
นายวัศวัฒน์กฤษศิริธีรภาคนายกสมาคมผู้ตรวจสอบ
และบริหารความปลอดภัยอาคารบอกว่า
ปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุในครั้งนี้
มาจากน้ำขังบริเวณระเบียง
แล้วก็ซึมเข้าไปในตัวเนื้อเหล็กนะคะ
อดคล้องกับนายอมรพิมารมาศ

บอกว่า สี่ ปัจจัยหลักที่ทำให้กันศาสตร์และระเบียงซุดตัวก็คือ
อายุของอาคารและวัสดุเสื่อม
การก่อสร้างการออกแบบโครงสร้างอาคาร
และสภาพแวดล้อมในชุมชนเมือง
ทำให้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ให้ฟิล์มที่เคลือบเหล็กที่เคลือบเหล็กเสื่อมสภาพ
แล้วก็ทำให้เกิดสนิมค่ะ
น่าจะคิดว่าน่าจะเกิดจากสี่สาเหตุหลัก
ก็คือหนึ่งวัสดุเก่าแล้ววัสดุไม่ได้คุณภาพที่ดีพอ
เรื่องของการระบบโครงสร้างที่อาจจะไม่สมบูรณ์นัก
เรื่องที่สามก็คือในเรื่องของวิธีการก่อสร้างอาคาร

และเรื่องที่สี่ก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ
ที่อาจจะทำให้เร่งให้เกิดการเป็นสนิมที่เร็วมากขึ้น
ก็เป็นสาเหตุที่เราได้วางไว้เป็นเบื้องต้น
ปัจจัยหลักๆที่ที่จากที่อาจารย์พูดเนี่ย
ที่เห็นโดยส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากความชื้นจากน้ำขังในในระเบียง
ที่เราเห็นที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเกิดจากตรงนี้
พอน้ำขังที่ระเบียงปุ๊บเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปในตัวเนื้อเหล็ก
ด้านนายชัยนัท เจติยานุวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ยืนยันว่าอาคารเก่าอายุ สามสิบสี่ ปี หมดสัญญาเช่าไป สอง ปีแล้วค่ะ
เช่นเดียวกับตัวอาคารที่หมดอายุการใช้งานเช่นเดียวกันอาคารอื่นๆ

โดยให้ผู้เช่าเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินออกจากอาคารแล้วก็ต้องเสร็จภายในวันนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องลื้อถอนอาคารทั้ง สิบสอง คูหาต่อไปค่ะ